คุณผู้ชมครับวันศุกร์แบบนี้มาสุขสุดกันดีกว่า
เพราะว่าวันนี้สุขสุดของเราจะพาไปเที่ยว

คือ ไม่ไม่ต้องเล่นมุกว่าเป็นสมุดที่จดนะ

ไปสัมผัสชีวิตของคนสองฝั่งคลองนะครับ

พร้อมสวมบทเป็นชาวสวนมะพร้าว
ชิมน้ำมะพร้าวสดจากต้นเลย

คุณกมลวันการีพัฒน์ไปช็อปชิมชิว
ในช่วงสุขสุดกันเลยครับ

เช้านี้สุขสุดๆจะพาคุณผู้ชมออกมาสูดอากาศยามเช้าอันสดใส

ที่ลุ่มแม่น้ำแม่กรองจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ
ที่นี่ได้รับการขนานนามว่า

เนื่องจากมีแม่น้ำลำคลองมากกว่า สามร้อย สายนั่นเอง
เช้าแบบนี้ไปสัมผัสวิถีตลาดน้ำยามเช้า

ตลาดน้ำเล็กในอำเภออัมพวา
เอกลักษณ์ก็คือเปิดตามข้างขึ้นข้างแรมเป็นหลัก
เพราะดวงจันทร์นั้นจะส่งผลต่อน้ำขึ้นน้ำลง
ที่มีความสำคัญในการเดินทางทางเรือ
ชาวบ้านจะพายเรือมาขายของ
ในวันข้างขึ้นหรือวันแรมสองค่ำ
ค่ำ สิบสอง ค่ำ และวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ

โดยตลาดจะวายประมาณบ่ายสามโมง
จุดเริ่มต้นของตลาดน้ำท่าคาค่ะ

ชาวบ้านจะนำพืชผักผลไม้ของแต่ละคน

อาทินะคะใครที่มีหอมกับกระเทียม
ก็อาจจะไปแลกกับเพื่อนบ้านที่มีผักสด

จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการค้าขายสินค้าค่ะ

เช้านี้ท้องก็เริ่มร้องแล้วค่ะ

แล้วก็จะอร่อยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
หมูย่างตับย่างร้อนๆไม้โตๆห้าบาทเท่านั้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเหรียญหอมหอม
น้ำซุปควันกลุ่นปรุงด้วยเตาถ่านสั่งเลย
เส้นหมี่หมูแดงชามนี้ราคาเบาๆ ยี่สิบ บาท ถูกมาก
ลองชิมแล้วอร่อยเกินราคาค่ะ
ดื่มน้ำลูกจักเชื่อมแก้กระหายสักหน่อย ลูกจากหม้อนี้ป้านีปลูกเองที่สวน

บอกได้เลยว่ามาช็อปและชิมที่ตลาดน้ำท่าคา

ส่วนเรือลำไหนอยู่ไกลจากฝั่ง
วิธีการหยิบของและส่งเงินของแม่ค้า
ก็จะใช้ไม้พายยื่นส่งของให้กันแบบนี้
แลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป

นั่งบนเรือจำลองหน้าตลาดน้ำท่าคา
แอคท่าพายเรือเก๋ๆถือว่าเช็คอินเรียบร้อย
พื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ของสวนมะพร้าวน้ำหอม
เดี่ยวบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นแหล่งปลูกมะพร้าวที่ดีที่สุดของประเทศไทยค่ะ
รสชาติที่ได้จะหวานหอมเป็นธรรมชาติ
วันนี้เราจะพาไปชิมน้ำมะพร้าวสดสดจากต้นกันเลย
พี่เดี่ยวเจ้าของสวนอาสาเป็นไกด์พาทัวร์สวนมะพร้าว
ไม่รอช้า พี่เดี่ยวเฉาะมะพร้าวให้ชิมทันที
ชื่นใจจริงด้วยค่ะ

ดัดแปลงเปลือกมะพร้าวให้กลายเป็นช้อนแบบธรรมชาติ
ควานเนื้อมะพร้าวออก หืมกลิ่นมะพร้าวสดๆทำกลางสวนมะพร้าว ฟินสุดๆ ดีดี ก็ค

เขตในพื้นที่สามน้ำ รสชาติที่ออกมาได้เนี่ยรสชาติจะกลมกล่อมและหอมหวานกำลังดีครับ ส่วนมะพร้าวน้ำหอมเดี่ยวบ้านแพ้วยังได้รับรองมาตรฐานว่าเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติอีกด้วยค่ะใครที่สนใจดื่มน้ำมะพร้าวสดๆจากต้นมาได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางสวนคิดลูกละยี่สิบบาทโดยราคาจะปรับขึ้นลงตามฤดูกาลนะคะ
ห้องพักกว้างขวาง โปร่งโล่ง ไฮไลท์อยู่ที่ห้องน้ำมีอ่างจากุซี่ด้วยนะคะ
เปิดประตูออกมาชมวิวสวยๆที่ระเบียงห้อง เห็นโค้งแม่น้ำแม่กลองสุดสายตา
เหมาะแก่การมาใช้ชีวิตแบบ slow life คืนนี้หลับสนิทแน่นอน
เช้าสดใส นอนเต็มอิ่ม ใส่บาตรพระทางน้ำ สร้างบุญรับวันใหม่ค่ะ
ก่อนกลับนะคะเราก็ไม่พลาดที่จะแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแม่กลองนะคะ โดยเราจะไปตามหาปลาทูหน้างอคอหักกันตามมาเลยค่ะ
เจอแล้วมาหยุดกันที่ร้านแป๋วปลาทูนึ่ง
ที่จะรับปลาทูสดใหม่มาขายทุกวัน
ปลาทูแม่กรองจะมีลักษณะหน้าเป็นสามเหลี่ยมตัวสั้นแบนเนื้อเยอะ
เวลากดลงไปที่ตัวปลาแล้ว เนื้อปลาจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ไม่บุ๋มลงไปตามแรงกดค่ะ
ส่วนเหตุผลว่าทำไมปลาทูต้องคอหักก็เพราะว่าต้องหักคอเพื่อให้ลงเข่งได้นั่นเอง
ราคาอยู่ที่ แปด ตัว หนึ่งร้อย บาท
ทริปสั้นๆ สอง วัน หนึ่ง คืน เที่ยวใกล้กรุง เมืองสองสมุทรสนุกครบรส สุขสุดๆ จริงๆ ค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน